อาหารที่น้องสามารถที่จะทานได้เลย
มันคืออาหารเสริมรูปแบบหนึ่งที่นักบินอวกาศทานกัน
เพราะว่ามันจะย่อยง่ายแล้วมันมีวิตามิน
มีเกลือแร่แร่ธาตุที่สามารถดูดซึมไปใช้ได้เลย
คือครบอะค่ะใช่ค่ะเป็นของเหลวอะนะคะ
ที่มีแคลอรี่ให้พลังงานโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย
นักกีฬาเองก็จะใช้ทาเพื่อเข้าไปเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย

ก็แล้วแต่ว่าเขาจะผลิตออกมาอย่างไร
คือเราทานไปแบบลักษณะของการดูด
ไม่เหมือนดูดน้ำนะเหมือนดูดเจลอะค่ะเหมือนเป็นเยลลี่นะคะ
ทานเข้าไปไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องย่อย
ทานเสร็จแล้วจะรู้สึกกระปี้กระเป๋ามีเรี่ยวมีแรงขึ้นเพราะว่ามันได้พลังงานจากน้ำตาล
สักประมาณ สิบห้า นาทีก็จะรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋ารู้สึกดีขึ้นนะคะ
ซองให้พลังงานประมาณหนึ่งส่วนของหนึ่งส่วนสี่ของมื้อปกติ
ต้องนึกถึงว่าน้องไม่ได้ทานอาหารที่เป็นการเคี้ยว
การย่อยมาร่วมอาทิตย์มาร่วมสิบวันเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องปรับระบบการย่อย
การทานอาหารอ่อนก็เป็นทางเลือกที่ดี
ในการแข่งขันวิ่งมาราทอนโอลิมปิก
นักวิ่งมาราทอนชาวแคนาดาเขาเสียชัยชนะให้กับคู่แข่งไปอย่างน่าเสียดาย
ระยะทางที่เรียกว่าจะเข้าเส้นชัยเพียงไม่กี่กิโลเมตร
เพราะว่าร่างกายเขาขาดพละกำลังที่จะวิ่งต่อไปได้

ก็เลยร่วมกับภรรยาคิดขึ้นมานะคะ

ก็เลยได้คิดค้นผลิตภัณฑ์อาหารนี้ที่มีคุณสมบัติในการให้พลังงาน
ให้คุณค่าทางโภชนาการตามที่นักกีฬาต้องการ
เลยเป็นผลิตภัณฑ์นี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อย
อันนี้ก็แล้วแต่แต่เป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือจะให้พลังงานให้น้ำตาลให้ความสดชื่น
แต่ถ้าหากว่ามีทางเลือกก็คือเป็นโปรตีน
ที่เป็นเครื่องดื่มทานเข้าไปจะได้ซ่อมแซมร่างกาย

ใครที่มีก็อาจจะแนะนำหรือว่านำไปให้น้องได้

เป็นการฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายก็ได้